แม่บ้านพารวย
คุณฝ้ายธนันทรทิพยารม
และคุณนุ่น อริสาสอนสำเร็จ

ผู้คิดค้นเครปชาโคสูตรต้นตำรับ
ปัจจุบันขยายสาขามาแล้วกว่า สี่สิบ

มาสู่ช่วงที่สองของแม่บ้านพารวยของเรานะคะช่วงที่แล้วเราก็ทราบกันไปแล้วถึงที่มาที่ไปของเครปชาโค มาถึงช่วงนี้เราก็เลย
มีแขกเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งท่านนะคะ ต้องขอแนะนำคุณนุ่นอลิสาสอนสำเร็จเป็นหุ้นส่วน
คนสำคัญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ได้พูดถึงไปแล้วไง เออว่าชอบอะไรที่แบบเกี่ยวกับฮาโลวีนแบบว่าผีผีอะไรอย่าง งี้ นี่ไง ฝ้าย เขาบอกว่าทำคนเดียวไม่ได้จริง

บอกว่ายังไงช่วงที่สองขอให้มีนุ่นอยู่ด้วย

ค่ะ เอาอย่างนี้
มาทั้งทีเนี่ยแถมธุรกิจก็ประสบความสำเร็จและอร่อย
มากเมื่อกี้ที่เราทานไปเนอะตั้งโชว์อย่างเดียวไม่ได้ต้องมาลงมือทำด้วยทำให้เราดู
แต่ระดับรายการแม่บ้านประจันบาลนะคะต้องขอพิเศษหน่อย

เอาขอเป็นแบบ จำนวนสองไส้ที่แบบไม่เคยทำมาก่อน

Create ขึ้นมาใหม่ค่ะ ฝ้ายคิดว่าเออนุ่นจะทำได้ไหมคะ ให้ ได้ไหม ได้ค่ะ

ทำได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว

แต่เป็นเครปแต่เป็นไส้ไทโกยากิก็มีปลาหมึกกับ กับปลาหมึกแห้ง

แต่นี่เป็นของขาวไม่เคยทำขายใช่ไหมคะ?

ลองลองถ้าอย่างนั้นเริ่ม

อันนี้คือเตรียมลงแป้งได้เลย อ๋อ

อ๋อ ต้องทำเหมือนกับว่าเช็คดูก่อน
อันนี้ก็คือแป้งเครปที่เป็นชาโคผสมกันแล้ว

ในแป้งนี่ใส่น้ำตาลด้วยใช่ไหมคะ

ทานเปล่าๆยังอร่อยเลยอะ

พี่เป็นคนทำงานฝีมือละเอียดได้ดีมาก
แต่อภิษกับของร้อนไม่ค่อยถูกกันนะ แค่ดี
กว่าดีมากกว่าแม่แต่ดีน้อยกว่าสกาวเขา

มีไส้แปลกที่ลูกค้าเคยมาขอไหมคะ?
มีค่ะอย่างหมูหยองเยลลี่

แล้วก็ลาดมะเขือเทศ
ก็จะมีของแบบคาวหวานรวมกัน
เนี่ยเราจะดูยังไงว่ามันใช้ได้แล้วค่ะ

แล้วก็มันจะเป็นสีน้ำตาล มันร้อนนี่ยังพี่กาว โอ้ยอย่าดีกว่าไหม เอานิ่มๆใช่ไหมคะ งั้นลงไส้เลยเนาะ ค่ะ อ่า อ่าลงไส้เลย ลง
อ๋อใส่เนยด้วย ฟันแม่เขาไม่ค่อยดีแล้วล่ะค่ะ แม่

นี่เขาบอกว่าบัตเตอร์มาจากออสเตรเลียใช่ไหม
เนยแท้เนยอุ้ยเออกลิ่นเป็นแท้จริงถ้าเกิดว่าเป็นแบบพวกมักกะลี ไม่ได้

ไม่ได้ อืม วันหนึ่งนี่เคยขายได้สูงสุดกี่แผ่นคะ?
ก็จะมีสาขาที่โคราชค่ะสองร้อยห้าสิบแผ่น
สองร้อยห้าสิบแผ่น สองร้อยห้าสิบแผ่น โอ้โห แป๊บนึงหยุดก่อน ใส่ผักอันนี้คิดดีแล้ว ชัวร์ใช่ไหมคะ

อันนี้เป็นเป็นเกรดซูชิอะค่ะมันจะสุกอยู่แล้ว

ให้เพราะออกรายการหรือว่าชีวิตจริงก็ให้อย่างนี้

แล้วให้อย่างนี้นี่อย่างนี้ขายตกแผ่นเท่าไหร่คะ?
ก็คือตัวนี้ยังไม่ได้คิดเพราะว่าทำมาให้รายการนี้

ถ้าอย่างนั้นพูดถึงการคิดคิดเรื่องของแผนการตลาดอะไรไว้ยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้จะเน้นไปเรื่องของการสร้างแบรนด์เป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ซอสใส่ซอสให้ลูกค้าจดจำแบรนด์ได้

เครปสีดำเนอะแล้วอย่างนี้คนก็น่าจะจำง่ายเนอะ

แป้งนี่คือเยอะแค่ไหนอะ
ก็ประมาณสิบโลค่ะ

คุณแม่ว่าถ้าพิษทำพังแม่ไม่โกรธอะไรเลยอะ

ไม่ต่อว่าไม่ตำหนิด้วย มันยากเนาะ

เสร็จเรียบร้อย
ดูน่าทานจังเลยอะเอาโชว์ให้ดูนิดนึงนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูว่าหน้าตาก็ประมาณนี้

นี่ก็ต้องเช็ดด้วยทำความ สะอาดนิด นึงค่ะ ทุกครั้งค่ะ
อย่างที่บอกว่าแผนการตลาดก็คือจะสร้างแบรนด์ให้คนเป็นที่รู้จักนะคะ
นอกเหนือจากนี้จะมีการคิดไปแบบทำเป็นร้านใหญ่เลยไหม

นี่ แม่ชิม ให้แม่ชิมก่อนให้ลูกก่อนเลยนะ
หนูขอชิมแป้งนะว่าถ้ามันออกมาจากแบบเตาร้อน
โอ้โห ก็
ต้องกินกับ แม่
ต้องกินกับไอ้ โอ้โหโอ้โห
กรอบมากเลยอะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ขนาดว่าเราสกัดเอาไว้นะแต่ไม่ทันนะว่าบอกว่าจะขอแบบนุ่มนะ
เคี้ยวกันสมันเลยนะคะสาว
แต่แต่แต่แต่ภายใต้ความอร่อยมันก็มีความยากอยู่ในตัวของมันค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูฝีมือการวาดแป้ง
งานเนี้ยไม่รู้ว่าจะเละหรือรอดกันแน่คะเนี่ย